ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to Thai Rat Muay Thai Fighter. This is the pre-event. เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลย
กว่านะครับคนนี้มาจากอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบสาม ไฟต์เสมอ หก ไฟต์

ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ไฟล์ชนะ สี่สิบห้า ไฟล์
เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ เก้า ไฟต์ครับ Fighting out of the red corner from มหาสารคาม.

Professional record forty-five win, nine losses and three draw. Let's hear for King Star เอ็ม ที เอฟ Club Muay Thai. เราเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการหรือว่ารองคู่เอกนะครับ
วันนี้จะเจอกับสายรุ้งสชัยเจริญครับ ห้าสิบหกจุดห้า กิโลกรัม

จากค่ายมวยสอชัยเจริญครับ
สายลุ้งหรือว่าชื่อจริงชื่อนายสิริชัยชัยเจริญ
จากตำบลท่าสาราอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร

วันนี้มาเจอกับนักชกจอมเก่าเหมือนกันครับ
หรือว่าเจ้าของฉายาหม่ำสองครับ

จากอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ

ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับ
มีดีกีเป็นถึงแชมป์ครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
หรือว่าชื่อเดิมครับ
เจ้าของฉายาหม่ำสองเจ้าของตำแหน่งแชมป์นะครับ
วันนี้จะเจอกับสายรุ้ง
ที่ได้รับ ฉายาว่าหม่ำสองนี่เคยแสดงภาพยนตร์ครับ อีสาน
นี่แหละครับ ต้องบอกว่าสไตล์การชกครับ
แล้วก็รูปร่างนี่ เกือบจะเหมือนกันเด๊ะครับคู่นี้
เก๋าต่อเก๋าแล้วครับกระดูกประสบการณ์
เบียดเข้ามา คู่นี้จะเป็นสงครามเข่าอีกหนึ่งคู่ครับ
พระสีเสื้อสอชัยเจริญนี่ถ้าแพ้เข่านี่ต้องบอกว่าไม่ใช่แหละครับของปลอม
เอาอาชีพแล้วครับสชัยเจริญ
ตาขวางหน้าครับ
ทางด้านสายรุ้งไม่ยอมเลยครับ
ใน หาครับตีขวา เป็นอีกหนึ่งคู่ครับพี่อ้นสาม
คู่ติดต่อกันแล้วครับที่เป็น นักชก
จากอีสานเจอกับนักชกจากภาคใต้
นักชกจากภาคใต้ชนะไปหนึ่งครับ

สิงห์เหนือเสือใต้นั้นใครจะแน่กว่ากัน

สายลุงก็ตีได้ทุกท่าเหมือนกันครับ
โอ้โห ความแข็งแรงแข็งแกร่งของหม่ำสอง
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ

เกมเปิดตั้งแต่ยกแรกครับคู่นี้
ครับอยู่ที่พละกำลังด้วยครับ
ต้องบอกว่าไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่ค่อนข้างที่จะปราบเซียนเลยครับ
เพราะว่าชกในรูปแบบห้ายกกลางวันครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ

กับทางด้านสายรุ้งสอชัยเจริญ

ดูครับพยายามจะขวางก็จริงครับ
แต่เหนียวจริงครับทางด้านสายรุ้ง
เอาละครับ ยกที่สองครับ

ลุงดีดด้วยซ้ายหน้า ครับ

ไม่ยอมเหมือนกันครับสายลุง วงใน

เอาละครับไปเจอเหลี่ยมครับทางด้านสายลุง

พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับสายลุง
พยายามจะบวกด้วยศอกครับ วงใน

มาแล้วครับหมัดซ้ายของสายลุง
ครับพยายามจะชิงเหลี่ยมครับ

ขุนเข่าจากมหาสารคามหรือว่าจากนครศรีธรรมราชครับ

เจอศอกขวาของสายลุงบวกด้วยแข้งอีกที
อุ้ยแตกครับ โอ้โหได้เลือดเลยครับ
มาพิษศอกของทางด้านคิงสตาร์ครับ
โอ้โหเลือดไหลไม่หยุดเลยครับ
จังหวะสวนศอกเมื่อกี้ครับแม่จังหวะบวกศอกกัน
โอ้โหโดนจนได้ครับสายลุง

โอ้เลือดเข้าอุ้ยดูครับบริเวณเหนือศีรษะครับ
เดี๋ยวให้แพทย์สนามตรวจบาดแผลก่อนครับ
เลือด เห็นแล้วเสียวไส้ครับไหลไม่หยุดเลยครับ
เดี๋ยวดูการพิจารณาของแพทย์สนามของเราก่อนครับ
ไม่ได้ครับโอ้
น่าเสียดายครับเกมกำลังสนุกเลยครับ
วันนี้นำ ชัยให้ กับเขาครับ โอ้ โห
โดนจุดสำคัญเลยครับ
โอ้โหคมจริงครับแล้วฟันนี่

ซึ่งความสำคัญต้องบอกว่า
สภาพร่างกายและความปลอดภัยของตัวน้ำนี่ครับ
โอ้โห บวกด้วยศอกขวาครับบริเวณขมับขวา

เลือดไหลไม่หยุดเลยครับเอาเลยครับไปบนเวทีครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเพื่อความปลอดภัยของนักชกของเรานะครับ
แพทย์สนามของเรานะฮะไม่ให้ทำการชกต่อนั่นเองนะครับ
เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย

นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้
อย่างที่บอกไปนะครับว่าความปลอดภัยของนักชกเป็นสิ่งสำคัญของรายการเรานะครับ
เอาละครับคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ